พรรคพลังประชารัฐเองเขา อยากจะถามไปยังกกตซึ่งก็เป็นการดี นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีความไม่ชัดเจนอยู่เหมือนกัน ทุกพรรคจะเป็นหนึ่งในผู้สมัคร เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้สมัครเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลย ปัญหาว่ามันเกิดข้อจำกัดขึ้นกับคนบางคนหรือไม่ เช่นพลเอกประยุทธ์อย่างที่ผมเรียนนะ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

เพราะทีหลังถ้าจะเอาผิดเนี่ยคนเอาผิดก็คือ
ดูสถานที่สุข
ตอนนี้ได้ทราบแต่ข่าวว่า
พรรคพลังประชารัฐจะมีหนังสือมาหารือ

เช็คกับท่านผู้บริหารของสำนักงานกกตแล้ว
ได้รับทราบว่าหนังสือยังอาจจะยังมาไม่ถึงนะครับ
เพราะฉะนั้นยังยังไม่เห็นหนังสือครับ
ถ้าได้รับแล้วกรกตก็จะพิจารณาต่อไป

หลักการถ้าจะยึดถือระเบียบการหาเสียง
ของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ท่านนายกหรือผู้ใดก็ตาม
ที่เป็นหัวหน้าพักการเมืองเป็นสมาชิกพักการเมือง
และเป็นบุคคลที่รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
สามารถเข้าร่วมในการดีเบต
ที่กรกตจัดขึ้นได้ทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ยังคงอยู่ที่เรื่องของการเมืองนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนวัดสิงห์นะคะ

ส่วนเรายังคงมุ่งหน้าไปทางการเมืองค่ะคุณผู้ชม
ยังไปทางการเมืองอยู่สำหรับถามตรงนะคะรับหน้าที่นี้
เมื่อสักครู่นี้เสียงของประธานกรกตเนี่ยน่าสนใจนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าข่าวออกมาในช่วงตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ที่กรกตบอกว่านายกดีเบตได้
นายกตู่ในฐานะแคนดิเดตนายกการเลือกตั้งที่จะมาถึง

แต่ว่าวิธีการพูดของประธานกรกตพูดว่าเข้าร่วมดีเบตที่กรกตจัดขึ้นได้
ยังไม่ได้ไปขยายความลงรายละเอียดนะคะ
ว่าถ้าเป็นเวทีลักษณะที่เป็นสื่อต่างนะคะ
สำนักใดก็แล้วแต่นะคะจัดเนี่ยนายกประยุทธ์มาได้หรือเปล่า
ในฐานะแคนดิเดตของพักพลังประชารัฐ
ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปสาวความกันต่อนะคะหรือว่าถ้า
ไม่เข้าลักษณะดีเบตเลยนะคะเอามาใหม่คือว่าในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐสามารถมาให้สัมภาษณ์สื่อไม่ต้องถามตรงๆก็ได้นะคะคือสื่อใดๆก็แล้วแต่เนี่ยสามารถพูดได้ด้วยหรือเปล่า
อันนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าโพลล่าสุดเนี่ย
ถ้าดูจากโพลต่างที่ออกมาพลังประชารัฐก็มา
ตัวนายกประยุทธ์ก็มานะคะคุณผู้ชม
ไม่ว่ากระแสจากพักอื่นจะแรงแค่ไหนก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ มีนาคมไม่รู้เลยว่าใครกันแน่ที่มานะคะ
ใครที่บอกว่ากระแสแรงทำไมไม่เห็นอยู่ในโพลเลยก็ไม่ทราบ
แต่ที่แน่ก่อนไปถึงวันนั้นกฎหมายจะสำคัญมาก
ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวจะเห็นการไปร้องเรื่อยนะคะ
พักร้องพักบ้างไม่ได้อยู่ในพักไปร้องพักต่างบ้าง
ไม่รู้จะเหลือกี่พักนะคะกว่าจะให้เลือกนะคะ
วันนี้เราจะคุยกับสองท่านท่านหนึ่งนิติศาสตร์ท่านหนึ่งรัฐศาสตร์
แต่ไม่เป็นไรดิฉันเนี่ย จะประสาทกินอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
เวลาพูดถึงเรื่องของกฎหมายตกลงอันนี้ผิดเปล่าหรืออันนั้นไม่ผิด
แล้วต้องใช้ยังไงแล้วตกลงใครจะอยู่บ้าง
แล้วพอเลือกไปเสร็จแล้วจะมีปัญหาไหมเนี่ยค่ะประสาทจะรับประทานแล้วค่ะคุณผู้ชม
คุยกับสองท่านในรายการคืนนี้ท่านแรกอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการการ อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรเจตโธนวนิกและอีกหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ มันค้างคาอยู่หลายเรื่อง สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เพราะว่าเรื่องยังไม่มาถึงวันนี้ อาจารย์ศิโรตม์เคยมาแล้วเดี๋ยวมาอาจารย์เจตก่อน
อาจารย์เจตค่ะคือตอนที่ร่างรัฐธรรมนูล
คณะร่างรัฐมนุนไม่เกี่ยวข้องกับการทำกฎหมายประกอบเลยใช่ไหมคะ?

ก็เกี่ยวทุกฉบับนะครับเพราะว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทุกฉบับสิบฉบับเนี่ย
ต้นร่างออกไปจากคณะกรรมการร่างรัฐมนูลนะครับ
จากนั้นก็ไปสู่คณะกรรมธิการแต่ละชุดของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ซึ่งในคณะกรรมการแต่ละชุดนะครับคณะกรรมธิการแต่ละชุดของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็จะมีตัวแทนจากทางกรรมการร่างรัฐมนูลไปนั่งอยู่ด้วย
แต่ว่าจำนวนมากกว่าก็คือจะเป็นสมาชิกของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
นะครับแล้วก็จะมีคนนอกตามแต่ที่ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะเห็นสมควรเชิญเข้ามาเป็นกรรมาธิการ
อย่างนั้นเรียกว่าเกี่ยวแค่ไหนคะอาจารย์จนกระทั่งกฎหมายผ่านสภาออกมา
คือมันมันตีเป็นสักสมมุติมีสิบคะแนน
คนที่อยู่ในกรรมการร่างรัฐมนูลเกี่ยวเกี่ยวกฎหมายประกอบเนี่ยสักกี่กี่คะแนนคะ
คือมีตัวแทนเกี่ยวจนกระทั่งจบเลยนะครับเข้าไปในสภาไม่ใช่ไม่ใช่เสียงหลักนะครับ
เพราะว่าพอเข้าไปในสภานิติบัญญัติแห่งชาติตอนที่กรรมาธิการชี้แจงสภาเนี่ยนะครับ
ก็จะมีตัวแทนจากทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญประมาณฉบับละ สามถึงสี่ คน นะครับ
ก็จะไม่เกินนี้ครับเพราะว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านมีอยู่ยี่สิบท่านนะครับ
แล้วก็มีที่ปรึกษาอยู่อีกจำนวนหนึ่งครับก็รวมกันอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
แต่แยกกันไปเป็นสิบฉบับ คือต้นทางออกจากชุดเดียวกัน
แต่ว่ากฎหมายประกอบ สามสี่ ฉบับที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยคือจะมีสัดส่วนของกรรมการร่างนิดหน่อย

ทีนี้คำถามคือว่าอาจารย์ตอนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมาเนี่ยนะคะ
แล้วก็บวกเรื่องของกฎหมายประกอบ สามสี่ ฉบับเนี่ยที่เราให้เราเลือกตั้งกันเนี่ยนะคะ ครับ
คือคิดไหมว่ามันจะมาถึงจุดที่แบบแม่นักร้องเพียบเลย
คือ เดาได้ เดาได้ จะไม่เหลือพรรคให้เลือกหรือเปล่า คะเนี่ย
คือ ไม่ไม่คิดนะครับว่ามันจะไม่เหลือพักเลยนะครับแต่ก็เดาได้ว่าจะมีการร้องกัน
คือมันลักษณะของกฎหมาย สามสี่ ฉบับที่ว่านี้หลังจากออกรัฐธรรมนูญไปแล้วเนี่ยคืออาจารย์มันเรียกว่าอะไร
มันดุกว่าเดิมเหรอคะมันเข้มกว่าเดิมเหรอคะมันเอาผิดได้ง่ายกว่าเดิมเหรอคะ
ผมว่าก็ไม่นะครับจริงมันไม่เข้มกว่าเดิมด้วยหลายเรื่องเนี่ยเอาผิดได้ยากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
แต่ว่าผมคิดว่ามันมีมันมีชนวนถูกจุดขึ้นก่อนนะครับพอมันมีชนวนถูกจุดขึ้นก่อนเนี่ย
หลังจากชนวนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันมีสะเก็ดไฟลามไป
พอชนวนใหญ่มันถูกจุดสะเก็ดไฟมันลาม
พอสะเก็ดไฟมันลามมันเลยพากันร้องกันเต็มไปหมดเลย ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยการเลือกตั้งแต่ละคราวมันไม่เคยมีชนวนใหญ่ถึงขนาดนี้
มันเลยไม่มีสะเก็ดไฟลุกลามไปถูกไหมครับผมคิดว่ามันเป็นเพราะเหตุนั้น
ค่ะอาจารย์ศิโรตม์อาจารย์คิดว่าจริงๆมันเป็นจากเนี่ยบริบทคืออย่างที่อาจารย์เจบอกคือพอมีปุ๊บไปไปลามกันใหญ่เลย
หรือเป็นเพราะว่าตัวกฎหมายมันเอื้อให้ทำกันได้ขนาดนี้คะ
ผมคิดว่าตัวกฎหมายมันเอื้อครับแล้วก็เป็นตัวกฎหมายซึ่งคนจำนวนมากพอเห็นเนื้อหาสาระออกมาก็
ก็พอจะมามองภาพออกว่ามันจะมีผลทางการเมืองตามมาแบบนี้นะครับ
หรือแม้กระทั่งคนจำนวนนึงก็จะก็จะระแวงถึงขั้นบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการล่าเนี่ยที่พูดตรงๆอาจารย์ก็คง
คนจำนวนก็จะระแวงว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการล่างไม่ใช่ทุกคนนะฮะ
แต่ว่าอาจจะบางคนเนี่ยที่เบอร์ใหญ่มากๆเนี่ย วางหมากเอาไว้ อยากจะให้เกิดผลอย่างนั้นอย่างนี้ วางหมากเอาไว้
ก็มีความเชื่อในหมู่คนจำนวนนึงซึ่งต้องย้ำว่าไม่ใช่กรรมการร่างทุกคน
แต่ว่ามีคนบางคนซึ่งสังคมเนี่ยเชื่อว่าพอจะรู้เรื่องแบบนี้แล้วก็ ร่างแล้วมีความตั้งใจให้เกิดแบบนี้
อันนี้คือมุมมองคนในสังคมซึ่งต้องยอมรับว่ามีจริง
อาจารย์เวลานักรัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์มหาชนก็แล้วแต่เวลาเขาอ่านกฎหมายอะไรยากๆแบบนี้
เขามองกันออกไหมว่าเขียนอย่างนี้เดี๋ยวตั้งใจให้มีปมเขามองกันออกเลยเหรอคะ
ผมว่าไม่ต้องนักกฎหมายก็มองออกครับเรื่องบางเรื่อง ชาวบ้านก็มองออก
อันนี้ก็ชาวบ้านบางทีมองไม่ค่อยออกนะอาจารย์
ก็คุณจอมขวัญเป็นสื่อก็ต้องบอกว่าตัวเองมองไม่ออก

ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสังเกต ค่ะคือที่อาจารย์อาจารย์คิดว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เด่นชัดที่สุดที่ว่า ถ้าอ่านกฎหมายเข้าใจกฎหมายจะมองได้ว่ามันจะเกิดสถานการณ์แบบนี้คะ
ว่าเรื่องการยุบพรรคเนี่ยเป็นเรื่องที่คนมองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทิศทางของ
คือต้องยอมรับก่อนว่ารัฐมนุนฉบับนี้มันมันไม่สามารถมองอย่างโดดโดยตัวมันเองได้นะครับ
บริบทของการร่างรัฐมนุนฉบับนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับรัฐประหารสองห้าห้าเจ็ดนะครับ
แล้วรัฐประหารสองห้าเจ็ดคนจำนวนมากก็มองว่ามันเชื่อมโยงกับรัฐประหารสองห้าสี่เก้านะครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมันมันก็เป็นสิ่งที่คนจำนวนมากจะมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับมันมัน
มันเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นที่มันเกิดขึ้นในรัฐมนุนฉบับก่อนหน้านี้นะครับ
โดยเฉพาะเรื่องการยุบพรรคซึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยความเข้มข้นของการยุบพรรคมันมีถี่ขึ้นนะครับจำนวนของการยุบพรรคมันมีถี่
แล้วบังเอิญว่าค่ายของพักที่ถูกยุบเนี่ยมันก็มีความชัดเจนมากขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นในบริบทแบบนี้เนี่ยคนก็ต้องมองแบบนี้เป็นธรรมดา
อย่าลืมว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการยุบพักมันไม่ใช่กฎหมายธรรมชาติหรือกฎหมายประเพณี
มันไม่ใช่กฎหมายประเภทเหมือนกับเรื่องการข่มขืนว่ายังไงคุณก็ต้องผิดนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องการยกระดับประเพณีเป็นกฎหมาย แต่ว่ามันเป็นกฎหมายซึ่งเป็นผลผิดของสังคมนะครับ
แล้วก็เป็นผลผิดของสังคมในซึ่งมันมีการเปลี่ยนเร็วด้วยนะครับ
ความผิดเรื่องยุบพักก็ดีเงื่อนไขในการยุบพักก็ดีเนี่ยในช่วงหลังปีสี่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แล้วมันก็เป็นการเข้มข้นในแบบที่เอื้อให้คนมีเรื่องกันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่มองแบบนี้ก็มีสิทธิ์จะมอง

อาจารย์เจตค่ะคุณผู้ชมถ้าตามข่าวสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยข่าวอาจารย์เจตแรงมากใช่ไหมคะที่เป็นการให้ความเห็นต่อกรณีของพรรคอนาคตใหม่ที่ไปใส่ประวัติคุณธนาธร
แต่อาจารย์เจตก็ออกมาแก้ให้ คือจริงๆคุณผู้ชมอาจจะทราบข่าวแล้วนะคะ ขออีกทีอาจารย์เอากระชับอาจารย์ตอนนั้นมันมันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไปเป้าที่อาจารย์เจตคะ
ทั้งที่จริงแล้วดิฉันมาอ่านเอ้าพี่ศรีสุวรรณจัญญาก็ไปร้องนะ ทำไมอาจารย์เจตโดนอยู่คนเดียว
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมผมผมให้สัมภาษณ์ไปที่เอาออกมาจากความทรงจำ ทีนี้เนี่ยเออ คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าว่าทำกฎหมายหลายฉบับเป็นกรรมาธิการที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับหลายฉบับมาก นะครับแล้วก็ ตอนเอ่อ กฎหมายเรื่องการเลือกตั้งต่างๆเนี่ยเรื่องพรรคการเมืองเรื่องอะไรนะ ตอนสมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยผค่ะ ค่ะอืมอืม มก็เป็นกรรมาธิการ เพราะฉะนั้นทั้งกฎหมายของปี ห้าสิบ กฎหมายของปี หกสิบ หกสิบเอ็ด อะไรทั้งหลายนะมันตีกันเต็มไปหมดนะ

เรียนบอกให้ก็ได้ค่ะคือถามอาจารย์เจตตั้งแต่ตอนก่อนเข้ารายการคือพอให้สัมภาษณ์เสร็จก็สอนหนังสือ สอนหนังสือเสร็จไปเล่นกีฬาเล่นกีฬาเสร็จกลับบ้านนอน ไม่รู้หรอกว่าเขาเอาที่มาถามไม่เขียนเขา ครับครับ ไม่รู้ว่ามันไปไกลขนาดนั้น
แต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะคืออาจารย์เจตออกมาแก้ให้แล้ว
แต่ประเด็นค่ะอาจารย์แต่ประเด็นก็คือว่า
อาจารย์ในฐานะคนที่ร่างแล้วก็ทำกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ย
อาจารย์มองว่าตอนนี้มันเอื้อจริงไหมอย่างที่อาจารย์ศิโรธตั้งข้อสังเกต
ว่าคือมันผูกมาเอางี้ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนรัฐประหารห้าเจ็ด
มันอาจจะถูกมองโดยสถิติได้ว่ามันมีพักปีกเดียวเท่านั้นนะคะ

ในขณะที่ตอนนี้คนจะไม่สงสัยไม่ได้
แล้วเนี่ยเดชบุญก็เป็นคนร่างรัฐธรรมนูลออกมาพูดเนี่ยอาจารย์
เนี่ยมันคือมันเป็นไปได้ไหมถ้าเราเปรียบเทียบก่อนหน้านี้ว่า
รอบนี้มันก็เหมือนกับจะเปิดช่องให้ยุบพักได้ง่ายค่ะ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนแรกที่ผมบอกว่าไอ้
ช่องทางที่จะไปยุบพักนะครับหรือว่าความรุนแรงของการที่จะไปยุบพักเนี่ยนะครับ
มันลดน้อยลงเนี่ยเพราะว่าคือไอ้
พวกช่องทางที่คนคนหนึ่งทำผิด
แล้วมันจะไปมีผลเกี่ยวกับคนทั้งหลายทั้งปวง
อันนี้มันไม่มีแล้วมันต้องเป็นคนร่วมกัน
เช่นกรรมการบริหารพักร่วมกันเลย
อย่างนั้นเนี่ยมันถึงจะเข้าข่ายแล้วมันต้องเป็นเรื่องแรง
คือมันมีไม่กี่เรื่องนะครับไอ้เรื่องล้มระบอบ
เรื่องล้มระบอบเรื่องอะไรเป็นปฏิปักนะครับ
แล้วก็มีพวกไปเอาทุนต่างชาติมา

คือมันพูดง่ายนะพวกชักศึกชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านอย่างนี้
นะครับแล้วนำเงินข้างนอกมาให้คนอื่นมาครอบงำพัก

แต่ของเก่านี่คือแบบแค่คนหนึ่งคนใดทำ
กรรมการบริหารพักรู้เรื่องใช่ไหมคะ

อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราผูกไว้ในรัฐมนูล

นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูผู้สมัคร
แล้วเท่าที่ดูคนทั้งลงทั้งเขตลงทั้งบัญชีรายชื่อเนี่ย
และทั้งคนที่ถูกเสนอชื่อเนี่ยนะครับ
แทบไม่เห็นความมีส่วนร่วมของสมาชิกพักเลย

ทั้งที่รัฐธรรมนูลเขียนเอาไว้นะครับ

เขาสามารถที่จะบอกได้ว่าให้คนนี้ลงเขตนี้

เรียงกันมาเลยลูกอยู่ตรงนี้หลานอยู่ตรงนี้

จุดมุ่งหมายตั้งแต่แรกที่เขียนเนี่ยนะครับ
ว่าถ้าเกิดกรรมการบริหารพักทำ

เพราะว่ากรรมการบริหารพักไม่สามารถทำการได้เอง

จึงได้เอามาผูกโยงไว้ไงครับว่า
ถ้ามันเป็นเรื่องที่คุยกันเต็มของพักเนี่ย

คือพักไม่สร้างความเป็นสถาบันให้กับตัวเอง

มันเลยทำให้คุณคุยกันไม่กี่คนเลยเป็นเหตุยุบพัก
เพราะคุณไม่ยอมคุยกับสมาชิกทั้งหมด

ก็ยุบพักมันเป็นเรื่องใหญ่ทุกเคสอยู่แล้วครับ

ไม่ใช่หมายถึงที่อาจารย์เจบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยเหรอ
กับการที่แบบสมาชิกไม่ได้มีส่วนร่วมอย่างละเอียดละออทุกเรื่องอะไรแบบนี้
คือมันทำไม่ทันป่ะอาจารย์
ก็ ต้อง ต้องถามพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เป็นคนออกคำสั่งต่างหรือไงไม่รู้ เรียนไม่ทราบ

แล้วก็เหตุผลที่มันทำไม่ได้ทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นเหตุผลทางการเมือง
คือพลเอกประยุทธ์มีคำสั่งหัวหน้าคอสช.

แล้วก็ไปยกเลิกเรื่องนู้นเรื่องนี้ของพักการเมืองทั้งหมด

ไม่ยอมปลดล็อกพักการเมืองตั้งแต่รัฐประหาร

องพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองทำกิจกรรมไม่ได้

ต้องไปเคลียร์กับพลเอกประยุทธ์ว่าทำไมท่านท่านไม่ยอมปลดล็อกพักการเมือง
กักอะไรมาตั้งแต่ ห้า เจ็ด จนถึง ปลายปี หกหนึ่งครับ ครับครับครับ คือจริงๆไม่ ต้องเคลียร์หรอกอาจารย์เจตตั้งใจจะเคลีย

เพราะว่าผมก็พูดผมก็พูดผมก็พูดในลักษณะที่อาจารย์ศิโรตม์พูด
นั้นผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าคืออย่างนี้ครับ
อย่างที่เรียนว่าตอนออกจากกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ
ทั้งสิบฉบับเนี่ยได้คิดเอาไว้แล้วว่าควรจะปล่อยฉบับไหนออกก่อน

เพราะเมื่อปล่อยสอสอออกมาแล้วมันพร้อมที่จะไปเลือกตั้งกันแล้ว
แต่พอปล่อยพรรคการเมืองออกไปเนี่ยอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์บอก

สิ่งที่วางแผนเอาไว้ว่าพอปล่อยพักการเมืองออกไป
มันควรมีระยะเวลาหกเดือนเก้าเดือนให้พักการเมืองเข้าไปจัดเตรียมอะไรเนี่ย

พอมันไม่เกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่วางแผนเอาไว้เนี่ย

คิดว่าจะให้กรกตเนี่ยมีส่วนหนึ่งที่มีคุณสมบัติเหมาะสมทำงานต่อไปค่ะ
ท่านไปเคลียร์กรกตออกหมดแล้วท่านก็มาลงโหวตครั้งต่อมา
ท่านก็ไม่เอาทั้งเจ็ดคนอะไรอย่างนี้นะครับ
คือมันมันทำให้เกิดการชะงักงานไปเองโดยกลไกทางการเมือง

ผมเป็นอดีตกรรมาธิการร่างรัฐมนูลชุดอาจารย์บวรศักดิ์ด้วย
จะบอกว่าเอออาจารย์ได้สู้อย่างนี้ข้างในหรือเปล่าคะ

แต่ว่าคือก็ต้องเข้าใจครับว่าต่างคนก็ต่างความคิด
การร่างรัฐมนุนแล้วอย่างที่เรียนก็วางมาตามลำดับ

ไหนบวกแล้วอาจารย์ตกลงสองร้อยห้าสิบสวเนี่ย
ส่วนตัวอาจารย์คิดยังไงคะส่วนตัวอาจารย์ก็ได้

ว่ามันมีความเห็นน้ำหนักใดอื่นที่มันอธิบายได้ไหมอาจารย์
คือมันไม่ได้มาจากกรรมการร่างรัฐมนูลนะครับ
เอาเหรอคะ คือสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

ไม่ได้มาทุกเรื่องสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเขาคิด
อย่างเป็นทางการอะไม่ใช่เป็นทางการเลยอย่างไม่เป็นทางการมาไหม อย่างเป็นทางการเนี่ย
อย่างเป็นทางการเนี่ยเขาไปที่สปทเลยครับ
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเขาก็ส่งไปให้
สภานิติบัญญัติแห่งชาติถูกไหมสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ตั้งมาเป็นคำถาม

แต่มีประชาชนจำนวนประมาณล้านกว่านะครับ

เพราะว่ามันมีไอ้คะแนนร่วมกันเนี่ยของสองร้อยห้าสิบสวกับร่างรัฐมนูลเนี่ย
มันพร่องไปในส่วนของสองร้อยห้าสิบสวในล้านกว่า
นั่นคือประชาชนจำนวนหนึ่งรู้ว่าเฮ้ยฉันไม่เอาอันนี้

อาจารย์ศิโรธนี้มันยังถือเป็นประเด็นได้อยู่ไหมสองร้อยห้าสิบสว
มันยังถือเป็นประเด็นที่มันจะมีผลต่อการเลือกตั้งได้อยู่ไหมคะ
เป็นสิครับเพราะว่าประชาชนจะเลือกตั้ง๒๔มีนา
ประชาชนทั้งประเทศมีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบเอ็ด ล้านคน
เลือกผู้แทนเข้าสภาได้ห้าร้อยนะครับ
แล้วพลเอกประยุทธ์คนเดียวเลือกวุฒิสมาชิกสองร้อยห้าสิบคน
นะครับพลเอกประยุทธ์คนเดียวเนี่ยเลือกผู้แทนได้สองร้อยห้าสิบคน
เท่ากับประมาณ ยี่สิบเอ็ด คนไทย ยี่สิบเอ็ด ล้านคนเลือกผู้แทนราษฎร
แล้วคนที่พลเอกประยุทธ์เลือกไปเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้

แล้วผมเชื่อว่ายิ่งเดินหน้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยมันจะยิ่งเป็นประเด็นมากขึ้นเรื่อย คือคือที่ถามอาจารย์
โรจน์คือไม่ใช่อะไรค่ะคือ มันก็ฟังได้อยู่นะอาจารย์คือเอาละที่มาเราเข้าใจว่ามาแบบไหนใช่ไหมคะก็คือมาจากคสชนั่นแหละ นะคะแต่ทีนี้ทางทางรัฐบาลเองก็พยายามอธิบายบอก ครับ ครับ อืม
แล้วมันขึ้นอยู่กับเอกสิทธิ์เราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าตกลงสองร้อยห้าสิบเขาจะโหวตจริงหรือเปล่า
อาจจะไม่ครบทั้งสองร้อยห้าสิบก็ได้ที่จะโหวตพลเอกประยุทธ์เป็นนายกค่ะ
รัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์พยายามจะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องคุณสมบัติ
จิตใจของคนที่เป็นวุฒิสมาชิกนะครับ
คือพลเอกประยุทธ์พยายามจะบอกว่าคนที่เป็นวุฒิสมาชิกเป็นคนมีสมอง
แต่ผมคิดว่าสาระสำคัญที่สังคมเป็นประเด็นสังคม
ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องในสมองของวุฒิสมาชิกแต่ละท่าน
แต่ว่าเป็นเรื่องที่มันมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ระหว่างพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของรัฐมนุนฉบับนี้

แต่พลเอกประยุทธ์เป็นคนอำนวยการผลิตรัฐธรรมนูญฉบับนี้

ใครที่เอาคอมพิวเตอร์ไปเขียนแล้วก็เคาะแล้วพิมพ์นู่น

คอมพิวเตอร์แล้วทุกอย่างขึ้นบนจออยู่คนเดียว

แต่คนล่างเบอร์ใหญ่จริงที่ชี้นำจริงก็มีไม่กี่คน

ด้วยสาระสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าวุฒิสมาชิกเป็นใคร
แต่สาระสำคัญคือมันมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ในการเป็นโปรดิวเซอร์
เป็นคนอำนวยการผลิตเป็นคนตั้งกรรมการล่าง
เป็นคนตั้งวุฒิสมาชิกแล้วมาเป็นแคนดิเดตนายกมนตรี

ไม่ใช่สาระสำคัญคือเรื่องวุฒิสมาชิกสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
หน้าตาเป็นยังไงเก่งหรือไม่ฉลาดหรือไม่นั่น
นั่นไม่ใช่ประเด็นสาธารณะของประเทศนี้ครับ
อาจารย์แต่สมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าในวันที่เลือกนายกจริงในสภา
แล้วสองร้อยห้าสิบไม่ได้ไปทางพลเอกประยุทธ์ทั้งหมด

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินะคะณวันนั้นสองร้อยห้าสิบแตกออกไป
อย่างนี้แปลว่าก็ไม่เป็นไรหรอกที่มาที่ผ่านมาจบได้ไหม
ไม่ครับผมคิดว่าสาระสำคัญคือเรื่องประโยชน์ทับซ้อน

ประโยชน์ทับซ้อนแบบนี้แปลว่าต่อให้คนอื่น
ที่เป็นคนอำนวยการผิดรัฐธรรมนูลจะเป็นคนอื่นก็ตาม

โดยสาระสำคัญแล้วคนที่ทำให้เกิดรัฐธรรมนูล
ไม่ควรจะมาเป็นคนตั้งวุฒิสมาชิก
และไม่ควรจะลงมาเป็นนายกมนตรีเองแล้วให้วุฒิสมาชิก
ซึ่งตัวเองตั้งเองมาเลือกตัวเองเป็นนายก
สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคือมันมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ของคนบางคนในทุกเฟสของกระบวนการได้มา
ซึ่งอำนาจรัฐหลังการเลือกตั้งสองห้าหกสองตลอดเวลา
อันนี้แหละคือประเด็นผลประโยชน์ทับซ้อนแบบนี้มีไม่ได้

ถ้าเรารอให้ถึงผลการโหวตได้ไหมอาจารย์

เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ไม่ได้อยู่พักการเมืองนะคะ
แต่ว่าคือพักการเมืองพยายามจะแบบพยายามจะบีบพยายามจะเค้นสวมาก
พยายามจะขอศัตยาบันมากจากสว
แล้วก็พักรวมถึงพลังประชารัฐด้วยว่า
ยังไงต้องฟังพักที่มาอันดับหนึ่งก่อนในสภาสสนะคะ
คือสุดท้ายแล้วสวสองร้อยห้าสิบเขาอาจจะไม่ได้โหวตไปทางเดียวกันหมดก็ได้นะ

ค่ะดิฉันไม่ควรตั้งอะไรมาถามใช่ไหม

ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอเปิดที่อาจารย์เจตนะคะ
คุณผู้ชมมันมีอยู่หลายเรื่องทีเดียวที่มันมันนัวผัวพันกันอยู่
ที่ถูกมองวิจารณ์คือตั้งแต่ก่อนก่อนประชามตินะคะ

ว่าเขียนมาเพื่อรู้อยู่แล้วว่าผลเป็นอย่างไร
แล้วผูกขาดเอาไว้ตั้งยาวอย่างน้อย ยี่สิบ ปี
ถูกค่ะเรากำลังพูดถึงยี่สิบปีนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงแล้วเรื่องสองร้อยห้าสิบสวเนี่ยถูกพูดขึ้นมาอย่างหนักมาก
หลังจากที่บรรยากาศหาเสียงเพื่อการเลือกตั้งมันมีแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าสองร้อยห้าสิบสวมันถูกพูดก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ
ตั้งแต่ในช่วงก่อนที่จะไปกาประชามติกัน

ก่อนจะมาเป็นชุดของอาจารย์มีชัยเป็นคนร่างรัฐธรรมนูล
มีชุดอาจารย์บวรศักดิ์ก่อนจำได้ใช่ไหมคะ
แล้วตอนนั้นก็เหมือนกับไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
เหมือนกับอาจจะเรียกว่าหักกันเลยก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ

แล้วจริงชุดอาจารย์บวรศักดิ์ตอนร่างออกมา

ทำแบบนี้สืบทอดอำนาจเปิดช่อง
คอปปจำชื่อได้ไหมคะชื่อเต็มที่ฉันจำไม่ได้แล้วค่ะ
แต่คอปปณตอนนั้นเนี่ยไม่สวีสวาเท่านะตอนนี้นะคะ
ตอนนั้นเนี่ยมีการวิภาควิจารณ์กันแต่ว่ามันก็ล้มแล้วก็จบไป
เพราะว่ามีชุดใหม่ขึ้นมาอาจารย์เจต ครับ

มันคือข้อกล่าวหาพลเอกประยุทธ์และคอสชนะคะ
ว่าเขียนทั้งหมดนี้เพื่อสืบทอดอำนาจ
แต่เอาจริงแล้วโดยกลไกอาจารย์

ว่าคือสวเนี่ยจะจะมีอำนาจในการเขาเรียกอะไรบทบาทมี
มีสิทธิ์เลือกนายกเนี่ยรวมทั้งหมดห้าปี
คำว่าห้าปีถ้ารัฐบาลนี้อยู่เต็มวาระคือสี่ปีเนี่ย
สวชุดนี้จะได้เลือกอีกครั้ง

แต่ถ้ามีการยุบสภาก่อน
เพราะฉะนั้นแปลว่าสวไม่ได้มีโอกาสแค่สองครั้งเท่านั้น

ว่าจะใช้สูตรจะใช้สูตรนวดเบาหรือนวดแรง

คืออะไรฮะ สูตรนวดเบา

แล้วก็ในปีที่ห้าสวก็โหวตอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าสูตรนวดแรงหน่อยก็คือว่า
ก็ทำไปสักปีสองปีก็ยุบสภา
นะครับแล้วก็ทำไปอีกสักพักนึงก็ยุบสภาอีก
เราก็รู้รู้กันอยู่ประเทศไทยนะ

แต่ลงไปเกือบทุกเขตในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย

ผมก็เลยงงเลยว่าตกลงมันเป็นยังไง
เพราะว่าทุกพักการเมืองบอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีซื้อสิทธิ์ขายเสียง

กรกตก็บอกเห็นจับได้ถึงขนาดนั้น

นี่คือการนวดแรงก็ยุบแล้วยุบอีก

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะครับ
เสียงมันมั่นคงเป็นปึกแผ่นเนี่ยนะครับ
พรรคที่ได้ประโยชน์จากสวที่สุด

เพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบสวมันคือพรรคใหญ่สุดถูกไหมครับ

คืออาจารย์จริงมันมีคิดได้อีกทางไหม
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าโหวตจริงอาจจะไม่ได้ครบสองร้อยห้าสิบหรอก

ผมอยากเห็นจริงว่าสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยเสียงแตก
คือไม่ใช่ว่าอยากจะให้ใครขัดแย้งกับใคร
แต่ว่าเอาตามความคิดของแต่ละคนเลย
ท่านอยากจะสนับสนุนพักไหนท่านไปตามนั้นเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะครับผมก็จะถือว่าข้อคอรหาทั้งหมดเนี่ย
มันไม่เป็นจริงนะครับและถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น
ท่านไม่เลือกกันเป็นแพ็คสองร้อยห้าสิบไปเลือกพักเดียว
เฉพาะอย่างยิ่งพักพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ

ผมขอโทษก็ได้ว่าที่ผมบอกว่าท่านวางหมากสวสองร้อยห้าสิบไว้เนี่ย

ว่าว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ

ไม่งั้นที่ฉันถามคำถามคนละแบบกับอาจารย์ศิโรธ
เอาล่ะถึงแม้ว่านะคะสวสองร้อยห้าสิบเสียงแตก
สมมุติ เราต้องเลิกพูดถึงที่มาของสวเลยเหรอคะ คือ

ถ้าสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยแตก

เอาคนที่ไม่ควรจะเลือกมาเลือก
เลือกแล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากไปกว่าให้
สสเขาจัดการกันเอง นะครับ
อันนั้นของผมแต่ถ้าถามว่าที่มาเนี่ย
คือมันจะไปทำทำไมเอาสวมาโหวตนายกถูกไหมครับ
ใครเขาไม่ทำกันระบบรัฐสภาเขาไม่มีแบบนี้

เฉพาะอย่างยิ่งด้วยการไปถามประชามติเนี่ย

เพราะว่าประชามติคือประชาธิปไตยทางตรง
ในเมื่อประชาธิปไตยทางตรงบอกให้เอาสองร้อยห้าสิบสวมาโหวต
ผมก็ยอมรับสวสองร้อยห้าสิบจะโหวตไปทางไหนเนี่ย
ก็ในเมื่อประชามติมาผมก็ต้องยอมรับตรงนั้น
แต่อย่างที่เรียนไงครับว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเรื่องเสียงแตกเนี่ยมันแปลว่าอ้าวก็แค่นั้น
เพราะสมมุตินะครับแล้วถ้าเรานับโดยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยนะครับ
สมมุติเปอร์เซ็นต์ที่จะไปเลือกของแต่ละพักเนี่ยนะมันก็กระจายกระจายกันออกไป
ทำให้ท้ายที่สุดไม่มีใครได้ประโยชน์เต็มที่จาก สองร้อยห้าสิบ สวนี้ก็จบไป

จะสามารถเลือกนายกได้อย่างน้อยที่สุดสองครั้งน้อยที่สุดนะคะ
แต่ว่าถ้ายุบสภาก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะซอยซอยก็จะสามารถเลือกกี่สมัยก็ได้

แต่ที่มันเด็ดกว่านั้นก็คือการพูดถึง ยี่สิบ ปี ยุทธศาสตร์ชาติ
ไม่ลงรายละเอียดค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวมันงงเยอะหน่อย
แต่ว่า คำที่พยายามจะดันอีกประเด็นหนึ่งของพักการเมืองที่บอกว่า
ปีเลยนะมันไม่ได้ล็อกแค่สองร้อยห้าสิบนะอีกยี่สิบปีนะที่คุณจะล็อกไว้
ต่อให้เลือกตั้งมายังไงก็มีคนครอบรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไว้อยู่แล้ว

ก็แปลว่าอย่างที่คุณจอมขวัญพูดนะครับมันชัดเจนอยู่แล้ว

งั้นเราจะมากลัวอะไรกับการผลการเลือกตั้งอะคะ
เพราะว่าผลการเลือกตั้งหรือการได้ตำแหน่งนายก
มันคือการได้อำนาจของคนบางคนโดยตรงนะครับ
ซึ่งมันก็มีความหมายสำหรับคนบางแบบที่อยากมีอำนาจ
ใช่ไหมเพราะการได้ได้ตำแหน่งนายกมันคือการโอกาสในการตั้งพวกพ้องมาเป็นรัฐมนตรี
โอกาสในการตั้งคนในเครือข่ายมาบริหารประเทศ
มันก็หมายถึงโอกาสในการทำมาหากินของคนจำนวนนึง

คนละเรื่องกับการกับการที่วุฒิสมาชิกเลือกคนนอกมาเป็นนายกได้
เป็นคนละเรื่องกับการที่ หัวหน้าคอสช เป็นเป็นคนซึ่งมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ในทุกจังหวะของการเลือกวุฒิสมาชิกเพื่อไปเลือกนายก
ผมว่าสองเรื่องนี้มีความทับซ้อนกันแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
การได้มาซึ่งตำแหน่งนายกของหัวหน้าคอสชเป็นเรื่องของการผลประโยชน์ทับซ้อน
ในการได้มาซึ่งอำนาจในการบริหารประเทศ
ขณะที่เรื่องยุทธศาสตร์ชาติเป็นเป็นเรื่องความคิดเรื่องความเชื่อของคนบางกลุ่ม
ที่เชื่อว่ากลุ่มตัวเองมีความรู้มีความชำนาญและมีความหวังดีกับประเทศ
มากกว่าคนอื่นในประเทศทั้งหมดจนกระทั่งทิศทางของประเทศใน ยี่สิบ ปีเนี่ย
ต้องเดินภายใต้อานัทของตัวเองตลอดเวลา
คนละเรื่องกันพูดพูดง่ายๆแบบนี้เรื่องนายกเป็นเรื่องของตัวบุคคลที่อยากมีอำนาจ
ส่วนเรื่องคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเป็นเรื่องของระบอบ
หรือเป็นเรื่องของเครือข่ายในระยะยาว
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีก็ได้เพราะอยู่กับเรา ยี่สิบ ปีนะคะเดี๋ยวค่อยว่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเพราะไม่ทันแล้วเพราะว่าคืออันนี้มันผ่านไปแล้วแต่ว่ากำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติจะพูดถึงการถ่ายทอดเอ่อการสืบทอดอำนาจเนี่ยคือมันยังมีมันยังมีกลไกของยุทธศาสตร์ชาติอยู่อีกดิฉันเข้าใจถูกไหมเพราะว่าตำแหน่งบางส่วนเป็นตำแหน่งที่มาโดยหมวกอะ
นั่งหมวกไหนจะนั่งอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ
แล้วก็บางท่านตอนนี้เนี่ยที่หาเสียงกันอยู่ก็นั่งอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติอยู่แล้วด้วย

อาจารย์เจตค่ะ อาจารย์คิดว่าผลการเลือกตั้งออกมาเป็นไงคะ?
เอาตรงๆเลยอาจารย์ ไม่กล้าถามดัง
คือเท่าที่เท่าที่ฟังฟังคนเขาว่ากันเนี่ยนะครับ เขาก็ยังบอกว่าเพื่อไทยหนึ่งประชาธิปัตย์สองพลังประชารัฐสาม

ผมก็ไม่รู้กับโพลนี่คือหลายคนเขาพูดกันนะครับ
แต่โพลนี่คือยังไงถ้าสมมติตัวบุคคลนะคะก็พลเอกประยุทธ์ ถ้าพรรคก็พลังประชารัฐ
ครับ แต่ถ้าพูดกันแบบ ไม่เอาว่าประชาธิปไตยเผด็จการปฏิวัติหรืออะไรนะครับ
เอาเป็นว่าในกลไกที่ได้มีการจัดวางเอาไว้แล้ว ทั้งในรัฐธรรมนูญ ทั้งในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
แล้วสิ่งอื่นที่แวดล้อมเช่นยุทธศาสตร์ชาติเอ่ยแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ถ้าพรรคพลังประชารัฐได้อันดับหนึ่งไปเลยเนี่ยนะครับ
คือหลายสิ่งหลายอย่างมันจะทำให้ไม่ต้องทะเลาะกัน

คือไหนๆก็ไหนๆระวางมาขนาดนี้เอาพูดกันตรงๆเนี่ยนะครับขาดเลย
ถ้าพักพลังประชารัฐได้ที่หนึ่งไปเลยเนี่ยนะครับ
สิ่งที่มันจะเคลียร์ได้ก็คือว่าพอพักพลังชนะได้ที่หนึ่ง
จะเอาใครเป็นประธานรัฐสภาก็ว่ากันไปนะครับ
พลังประชารัฐได้ที่หนึ่งจะโหวตใครเป็นนายกรรมตรีก็โหวตกันไป
แต่ถ้าพักอื่นได้ที่หนึ่งได้ที่สองอะไรเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสูตรที่คนเขาบอกว่า

แต่เพื่อเอาประชาธิปัตย์ไปรวมกับพลังประชารัฐให้ได้เนี่ย
ต้องโหวตคุณอภิษฎไปเป็นประธานรัฐสภาก่อนเลย
จะได้ไม่มาขวางเสร็จแล้วจากนั้นในช่วงที่สอง
ประชาธิปัตย์ก็รวมกับพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
พักที่ได้ที่สองเป็นประธานรัฐสภาพักที่ได้ที่สามเป็นนายกมนตรี

เดี๋ยวถามเผื่อไว้เลยเพราะหลังยี่สิบสี่มีนาคมถ้าใช่อย่างนี้
อาจารย์ใครพูด ทำไม ทำไมมันได้ภาพนี้มาเป๊ะขนาดนี้คะ คือ ผมไม่

เป็นน้องที่ปรึกษาหัวหน้าพักประชาธิปัต

อาจารย์ศิโรธได้ภาพนี้มาไหมคะ?
คือจริงแล้วคือมันมาแบบนี้ไหมพอเขาวิเคราะห์กัน

แต่ผมผมยังเชื่อว่าในเวลานี้ผมผมไม่ค่อยอยากวิเคราะห์อะไรแบบนี้ผม
ผมเชื่อว่าเราต้องยึดหลักก่อนนะครับ

ผมคิดว่าประชาธิปไตยเถียงว่าคืออะไรได้เยอะ
ฐบาลเนี่ยมันต้องมาจากเสียงข้างมากของประชาชน
ถ้าเอาแกนนี้เป็นตัวตั้งทุกเรื่องมันก็คุยกันง่าย
อาจารย์ค่ะขออนุญาตขัดจังหวะอาจารย์ศิโรธเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาเริ่มที่อาจารย์นั่นแหละ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะคือสูตรเนี่ยมันมีเยอะนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าลำดับคะแนนเนี่ยมาประมาณที่อาจารย์เจตบอกเวลาเขาคุยกัน
แต่ว่ามันอาจจะขัดแย้งกับโพลที่ออกมาแต่ละโพลนะคะ
แต่คำถามคือว่าสมมุติถ้าพลังประชารัฐไม่ได้ได้ที่หนึ่ง
อื้อหือซีดอะค่ะคุณผู้ชมสักครู่ค่ะ

เอางี้ดีกว่าขอเปลี่ยนคำถามอาจารย์ได้ยินมากี่สูตรคะ
นอกเหนือจากสูตรที่อาจารย์เจตบอกซึ่งเป็นเหมือนเป็นสูตร
ผมได้ยินอยู่สูตรเดียวว่าประเทศนี้หลังการเลือกตั้ง

ผมไม่ได้ยินสูตรอื่นแล้วผมไม่สนใจสูตรอื่น
ผมไม่เชื่อว่าประเทศนี้ต้องเดินหน้าไปสู่สูตรอื่น
หลังเลือกตั้งรัฐบาลต้องมาจากเสียงข้างมากของประชาชน
แต่รัฐธรรมนูลผ่านประชามติแล้วแล้วก็มีรายลักษณ์อักษร
ซึ่งก็สามารถบังคับใช้แล้วก็อ้างเป็นเหตุผลในการ

เจตนารมณ์ของประชาชนซึ่งแสดงออกในวันเลือกตั้ง
อย่าลืมว่าบรรยากาศความรู้สึกนึกคิดของประชาชนในเดือนมีนาคม หกสอง
แตกต่างกับวันที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจปี ห้า
และแตกต่างอย่างมากกับวันที่มีการลงประชามติ
ในเวลานี้คนเห็นแล้วว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ประชาชนจะได้ช้อปปิ้งนโยบาย
ชอบนโยบายไหนของพักไหนนะครับชอบให้ใครเป็นผู้นำประเทศ
เพราะฉะนั้นโมเมนตัมทางการเมืองหรืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคนทางการเมืองเนี่ย
ต้องการการได้มาซึ่งรัฐบาลซึ่งเขาเลือกเองได้
ต้องการการได้มาซึ่งนายมนตรีที่เขาเลือกเองได้
ต้องการการได้มาซึ่งสภาซึ่งมีเสียงข้างมากแบบที่ประชาชนกำหนดอนาคต
ตัวเองได้ผมคิดว่าณเวลานี้อารมณ์คนเป็นแบบนั้น แล้วถ้ามันมีการตั้งรัฐบาลด้วยสูตรพิสดารนะครับอย่างเช่นสมมติพลังประชารัฐได้สสประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปบวกกับวุฒิสมาชิกซึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นคนอำนวยการให้เกิดสองร้อยห้าสิบนี่ผมเชื่อว่าความไม่ยอมรับของประชาชนจะสูงและรุนแรงมาก

คือแต่พลังประชารัฐทราบประเด็นนี้ดี
ว่าจะโดนตีเรื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบหก สสไปบวกกับสวสองร้อย
ทราบดีว่าจะโดนตีประเด็นนี้เพราะฉะนั้นพลังประชารัฐก็มีความมั่นใจ
ว่าจะสามารถรวบรวมจนตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้นะคะ
โดยที่เลือกนายกก็คือส่วนเลือกนายกนะที่มีสองร้อยห้าสิบ
เพราะฉะนั้นคือมันอาจจะเป็นภาพนี้ก็ได้นะ
ว่ารวมรวมจนเป็นเสียงข้างมากได้ในสภาสอสอค่ะ
ผมว่าด้วยความเป็นจริงด้วยกระแสพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐคือทุกคนไม่มีใครในประเทศนี้ประเมินว่าพลังประชารัฐได้ที่หนึ่ง
ผมว่าอันนี้ภาพใหญ่ตรงกันนะครับผม
ผมไม่เคยได้ยินใครประเมินว่าพลังประชารัฐจะมาเป็นที่หนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้
นะครับในภาคใต้พลังประชารัฐ เสียงแทบไม่มีเลย
ทุกคนก็รู้แล้วในกระแสอีสานคนก็รู้ว่าเสียงของเพื่อไทยรุนแรงมาก
เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามพลังประชารัฐไม่ได้มาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นพลังประชารัฐอาจจะต้องรวมเสียงกับพรรคการเมือง
ทีนี้การรวมเสียงกับพรรคการเมืองอื่นๆ ก็ขึ้นอยู่พลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย

ถ้าได้สอสอระดับลอยขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่พลังประชารัฐจะมีหน้าตักเยอะ
ไปรวบรวมพักเล็กหรือพักกลางนะครับ
จะเป็นภูมิใจไทยหรือชาติไทยพัฒนาเนี่ยก็มีสูงนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดนี้จะได้ถึงสองร้อยห้าสิบหรือไม่เนี่ยผมว่ายังยากอยู่นะครับ
อย่าลืมว่าในกติกาของฉบับนี้เนี่ยสองร้อยห้าวุฒิสมาชิกโหวตนายกได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพลังประชารัฐได้เสียงสสหนึ่งร้อยนะครับ

ก็ไม่พอจะตั้งรัฐบาลให้ตัวเองอยู่ดีถ้าไม่มีวุฒิสมาชิก
มาร่วม โหวตพลเอกประยุทธ์ด้วย

พูดถึงการตั้งรัฐบาลก่อนมาปิดท้ายที่อาจารย์เจตอาจารย์ศิโรธ
คือ ตอนนี้ประชาธิปัตย์กลายเป็นตัวแปรสำคัญมาก
ว่าประชาธิปัตย์จะไปกับใครใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันนึกภาพแทบไม่ออกว่าประชาธิปัตย์
จะไปอยู่กับเพื่อไทยได้ยังไงคะ
ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่า
ประชาธิปัตย์จะไปอยู่กับพลังประชารัฐได้ยังไง
ลองดูประวัติศาสตร์ของพลังประชารัฐนะครับ
พลังประชารัฐตั้งขึ้นมาจากการดูดคนจากทุกจากทุกพรรคไปกี่คนใช่ไหมครับ
พลังประชารัฐตั้งขึ้นมาจากการดูดคนจากประชาธิปัตย์ไปกี่คนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนซึ่งเป็นคนที่เป็นลงสอสอยังเปิดเผย
ไม่ว่าจะเป็นการดึงคนระดับรองลงมา
ดึงคนระดับที่เป็นทีมงานเบื้องหลังคนจำนวนมากลงมา
การหาเสียงการกระทบกระทั่งระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ

หรือว่าแม้กระทั่งจุดยืนทางการเมืองจุดยืนทางเศรษฐกิจต่าง

ความรู้สึกว่าเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ไปด้วยกันไม่ได้
เป็นเรื่องของการเมืองหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมานะครับ
ซึ่งมีส่วนจริงนะครับแต่ผมคิดว่าในเวลานี้เนี่ย
ทั้งเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ก็ต้องเข้าใจ
รวมทั้งผู้สนับสนุนเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ก็ต้องเข้าใจว่า
ณเวลานี้สถานการณ์หลังปี สองพันห้า
ใหญ่ของประเทศไม่ใช่เรื่องการชิงอำนาจ
ระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์อีกต่อไป
โจทย์เรื่องการชิงอำนาจระหว่างเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์

เป็นโจทย์ในเวลาที่เรามีการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง

คือมีอำนาจพิเศษนอกระบบเข้ามาแทรกแทรงทางการเมือง

คือการหยุดอำนาจนอกระบบ
ไม่ให้รัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับอำนาจนอกระบบ

ผมคิดว่าถ้าเอาเลนส์ตรงนี้เป็นตัวตั้ง
โอกาสที่เพื่อไทยประชาธิปัตย์จะร่วมมือกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี

อาจารย์ศิโรตม์กำลังจะถามถึงคุณองอาจกำลังจะถามถึงคุณองอาจ

อาจารย์วิเคราะห์เองหรืออาจารย์คุยกับคุณองค์อาจมาคะ
ผมวิเคราะห์เองครับหรือถึงคุยผมก็ไม่เล่าอยู่แล้วครับ
ผมคุยกับอาจารย์เจตนะอาจารย์เจตเล่าเรื่องนี้ผมฟังหมดฮะ

คืออาจารย์คิดว่าแฟนคลับฐานเสียง
ของทั้งเพื่อไทยและประชาธิปัตย์จะเข้าใจได้
ถ้าสุดท้ายแล้วสองพักนี้จะอยู่ด้านเดียวกัน
ผมว่าถ้าอยู่ด้านเดียวกันแบบเป็นรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีปัญหาเยอะ
เพราะคนก็จะมองว่าเฮ้ยพวกคุณทะเลาะกันมาตั้งนาน
คุณมาอยู่เป็นรัฐบาลคุณต้องการแสวงหาอำนาจ
คุณทะเลาะเพื่อ หัวกัน หัวกัน
แต่ว่าถ้าอยู่ร่วมกันอีกแบบคือเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาล
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกและพลังประชารัฐ
ร่วมมือกับพักต่างพักเล็กพักน้อยซึ่ง
ซึ่งไม่ยอมแสดงจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนในเรื่อง

มุมมองต่อของผู้สนับสนุนทั้งเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์

คุณหลอกดาวที่แท้คุณอยากมีอำนาจ
แต่ว่าถ้าคุณจบด้วยการเป็นฝ่ายค้าน

เพราะว่านั่นคือการแสดงให้ผู้สนับสนุนทั้งสองของของแต่ละพรรคเห็นนะครับ
ผู้สนับสนุนเพื่อไทยก็จะเห็นว่าที่เราเป็นฝ่ายค้านร่วมกับประชาธิปัตย์เนี่ย
เพราะเราไม่เห็นด้วยกับการร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ

ผู้สนับสนุนประชาธิปัตย์ก็จะเห็นว่าที่เราไม่ร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐ
เพราะเราไม่เอาระบบซึ่ง สองร้อยห้าสิบ สว.
เป็นคนเลือกนายกและหัวหน้าคอสชเป็นคนเลือกสองร้อยห้าสิบสว.

ไม่ใช่การร่วมกันเพื่อแสวงหาอำนาจ
แต่เป็นการร่วมกันเพื่อปกป้องหลักการบางอย่าง
คือหลักการเรื่องอำนาจต้องมาจากประชาชน

ไม่ใช่คิดแผนคิดแนวนี้ไว้ไหมคะ
คือเห็นด้วยนะครับว่าแนวนี้มันเป็นไปได้
แล้วก็การเป็นฝ่ายค้านร่วมกันนะครับ
มันไม่ได้ร่วมกันในลักษณะของการจับมือกัน

ไม่ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนอะไรกันทั้งสิ้น
ไม่ต้องมีการจัดการลงว่าใครจะเป็นกรรมธิการอะไร

มันไหลมาจากหลังจากรัฐบาลเลือกกันไปหมดแล้ว
ฝ่ายค้านเอากรรมาธิการนั้นไปก็แล้วกันเอานี่ไปเอานู่นไปนะ
และความเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันไหลมาโดยธรรมชาติเองได้ เพราะฉะนั้นสมมุตินะฮะเอาแบบที่อาจารย์ศิโรตม์บอกเนี่ยนะครับ ถ้าพรรคที่ได้คะ
ลำดับหนึ่งไม่ได้สิทธิ์ลำดับก่อนในการจัดตั้งรัฐบาล อันนี้ระบบรัฐสภาทั่วไปเขาไม่เป็นแบบนี้ถูกไหมพรรคที่ได้คะแนนมากที่สุดได้สิทธิ์ลำดับก่อนจัดตั้งจัดตั้งไม่ได้ค่อยมาลำดับสองลำดับสองจัดตั้งไม่ได้ค่อยมาลำดับสาม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีลำดับสามจัดตั้งเลยเนี่ยเขาไม่ทำกัน

มันก็ต้องมีแกนคือพักที่ได้คะแนนมากที่สุด

ว่าใครจะโยกใครไปได้มากน้อยแค่ไหนอันนั้น

แต่โดยธรรมชาติเมื่อเราไม่จัดกับคุณ

ถูกไหมครับว่าถ้าเขาไม่ไปจัดการเป็นรัฐบาล

แต่ถ้าคุณจัดได้ไม่เกินสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับคุณเดือดร้อน

ถูกไหมครับพระราชบัญญัติฉบับแรกที่คุณเข็นเข้าสภาวาระที่๑
รับหลักการไม่รับหลักการจบตก
พอมาถึงพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยนะครับ

พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีครั้งแรกในประวัติศาสตร์

เพราะฝ่ายค้านจะบอกว่าเอาอย่างนี้พี่น้องประชาชนทั้งหลาย

การที่เราไม่โหวตล้มเพราะว่าถ้าโหวตล้มนี่มันเดือดร้อน ค่ะ

แล้วก็อธิบายได้แบบอาจารย์ศิโรธบอกก็จะทำยังไง

สวสองร้อยห้าสิบคนค้ำคออยู่อย่างนี้จะทำได้เหรอ

แต่เราจะทำหน้าที่ในสภาให้ดีที่สุด
คุณผู้ชมคะเอางี้ก็ได้ยินอยู่แค่สองแบบนี้แหละค่ะ
กระแสหลักที่เขาเมาส์กันนะคะก็คือรอดูว่ามันจะกลายเป็นว่า
คุณอภิษฎโดนโหวตให้ไปเป็นประธานรัฐสภาหรือเปล่า
แล้วก็ยังไงพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
หรือว่าอีกแบบหนึ่งคือเอาเอาสิงวดนี้นะคะ
เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านในฝัน
ไม่รู้หรอกค่ะคือแต่สองแนวนี้มันเป็นกระแสหลักนะคะ
ที่แบบเขาก็แบบเงียบหูแบบเงียบหูแล้วก็ได้ยินเงียบหูแล้วก็ได้ยิน
แต่สุดท้ายเขาจะจัดตั้งอย่างไรก็แล้วแต่

เลือกใครก็ได้ที่อยากจะเลือกพักไหนก็ได้ที่อยากจะใช้
ใครก็ได้ที่คิดว่าเป็นคนที่จะไปทำให้เสียงของเรามันดังที่สุด
ไม่ต้องไปสนใจสูตรก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที
เพราะว่าจะสนุกมากเลยหลัง ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะครับ